ลุกออกมาหารับประทานอาหารกัน
จีก็ถือว่าเป็นเมนูยอดนิยมในช่วงของหน้าหนาวนะคะ
เพิ่มความอบอุ่นแล้วก็ให้พลังงานกันด้วย
ส่วนสภาพอากาศวันนี้ค่ะ
ก็ต้องเตือนกันหน่อยเพราะว่าจะมีอากาศแปรปรวนในหลายพื้นที่
เรียกได้ว่าทั่วทั้งประเทศไทยก็ว่าได้
เพราะว่าตั้งแต่วันนี้นะคะไปถึงวันที่ยี่สิบแปดอากาศจะค่อนข้างแปรปรวนเล็กน้อย
ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น
ส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคกลาง
ก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย
ขณะเดียวกันก็จะมีฝนตกลงมาด้วยนะคะ
เรื่องของดัชนีคุณภาพอากาศตอนนี้ก็เข้าสู่ระดับปกติทั่วทุกพื้นที่แล้ว
สภาพอากาศโดยรวมค่ะคุณผู้ชมเราตรวจสอบจากโมเดลอากาศกันนะคะ
สังเกตเห็นชัดเจนว่าภาคใต้จะมีกลุ่มฝนปกคลุมอยู่หนาแน่น
ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองเนี่ยจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน
เพราะว่าจะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางพื้นที่แล้วก็มีฝนตกสะสมบ้างอยู่แล้ว
ส่วนตอนบนนั้นยังคงมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้า
แต่มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นเบาบ้างบางพื้นที่ทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เนื่องมาจากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเนี่ยอ่อนกำลังลงไปนะคะ
ก็เลยทำให้เกิดอากาศแปรปรวนบ้างเล็กน้อย
ขณะเดียวกันภาคกลางภาคตะวันออกนะคะก็มีโอกาสเกิดฝนได้เหมือนกันเล็กน้อยบางพื้นที่
แต่จันทบุรีและตราดยังคงเป็นพื้นที่ที่เกิดฝนได้มากกว่าพื้นที่จังหวัดอื่นนะคะ
แต่เตือนกันค่ะฝั่งอ่าวไทยวันนี้ตกมากถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
พ่อแม่พี่น้องตั้งแต่ชุมพรสุราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสเฝ้าระวังกันด้วยนะคะ
ส่วนใครจะเดินเรือทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยก็เดินเรือด้วยความระมัดระวัง
พ่อแม่พี่น้องกรุงเทพมหานครวันนี้ก็เตรียมรับมือหน่อยนะคะ
เพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยก็จะแดดร้อนค่ะ
พื้นที่ไหนไม่หนาวไม่ฝนก็เตรียมรับมือเลยนะคะ
อากาศร้อนจัดร้อนจีก็ว่าได้นะคะ
ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพพร้อมที่จะรับมือกับอากาศแปรปรวน
ช่วงนี้อากาศก็เป็นแบบนี้ยังไงก็ขอให้เรานั้นสงบจิตสงบใจไปหาอะไรอร่อยทานดีกว่า
ข้าวจี่ร้อนๆของดิฉันนี่อืมเด็ดเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าบอกไผ
ดิฉันไปดูลูกค้าก่อนนะคะแล้วก็ไปดูเตานั้นหน่อยดูเหมือนจะยะว้าย
ไฟไหม้คุณผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ร้านเก่าเขานิวนาวข้าวจี่ จะเซ้งเป็นที่สาข้าวจี่อยู่นะ ฮะตอนนี้ไหม้ไปเรียบร้อยแล้วเออ เออ ค่ะ อ่า ตอนนี้ไม่ใช่ แค่จี่ค่ะข้าว ไหม้